คุณสุภาษาราเดี๋ยวให้คุณสุภาษาราพูดถึงเศรษฐีใหม่กันซะหน่อยฮะ
ในฐานะที่ฉันไม่ได้ดิฉันไม่ได้เป็นเศรษฐีใหม่
ดิฉันจะพูดถึงเรื่องเศรษฐีใหม่ให้คุณผู้ชมได้แสดงความยินดีกับพวกเขาเหล่านี้

ถูกกิน
แต่คนนี้เขาไม่ถูกกินค่ะเขาเป็นเศรษฐีใหม่นะคะ
กลับไปที่กาญจนบุรีกับเรื่องของ สามสิบ ล้านบาท
ไม่ใช่ของครูปีชาและไม่ใช่ของหมวดจรูน
แต่เป็นของเศรษฐีใหม่งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาเมื่อวานนี้

เขาบอกว่าคนเมืองกาลทำไมดวงดีจัง

ไปกันที่ด่านซ้ายจังหวัดเลยก็มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ
เป็นคนขายลอตเตอรี่ขายเองไม่หมด
พอเอาในแผงไปตรวจสรุปตัวเองถูกไป ยี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ
ผู้โชคดีรายแรกนะคะที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ก็คือนายทองเลื่อนวังคีรีอายุสี่สิบสามปี
เป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่ขายเองถูกเองค่ะ
เล่าให้ฟังบอกงวดนี้ขายไม่หมดก็เลยเก็บไว้เอง
และพอเอาไปตรวจพบว่าสี่ใบที่อยู่ในมืออยู่ในแผงเนี่ย
ถูกรางวัลที่หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด สาม ออสออส
คิดเป็นเงิน ยี่สิบสี่ ล้านบาท
ขณะที่ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านป่าผุนะคะ
อยู่ในอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น
พบว่าบ้านเช่าของนายทองเลื่อนปิดเงียบไม่มีคนอยู่
เดินทางกลับภูมิลำเนาที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยไปเรียบร้อยค่ะ
เป็นคนเมืองเลยนะแต่มาขายลอตเตอรี่ที่ขอนแก่น
ใช่เออพอลอตเตอรี่เหลือเนี่ยโอ้โห
รางวัลที่หนึ่งอยู่ในแผงตัวเองซะงั้นเลยนะฮะ
ส่วน สามสิบ ล้านบาทอยู่ที่ไหนกลับไปอยู่ที่เดิมที่เมืองกาญ

มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลห้าฉบับคูณไป
ได้รับเงินรางวัลสามสิบล้านบาท
ทราบชื่อคือนายสหัสนัยฤทธิ์รักอายุ สี่สิบหก ปี
พนักงานตรวจรับเหมาสายสัญญาณโทรศัพท์อยู่ในตลาดท่าเสา
เอาลอตเตอรี่ที่ตัวเองถูกห้าใบไป
ไปลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อย
แต่เจ้าตัวบอกไม่อยากจะเป็นข่าวก็เลยไม่ขอเปิดเผยตัวดีกว่านะคะ
เรื่องต้นทราบข้อมูลจากเพื่อนบ้านบอกว่า

ขนาดเห็นแมวถูกรถชนบาดเจ็บยังเอาไปรักษาหมดเงินไปเป็นหมื่นบาท

ด้านพ่อค้าแผงลอตเตอรี่ก็บอกว่านายสหัสนัย

พ่อค้าขายลอตเตอรี่คือนายธรรมนูลเนี่ย
บอกว่าขายลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งให้กับนายสหัสนัย

ตั้งแผงขายลอตเตอรี่ที่หน้าธนาคารทกศสาขาน้ำตกไซโยกน้อยในตลาดท่าเสา

ผมจำว่าคุณสหัสนัยมาซื้อลอตเตอรี่ที่แผงเมื่อวันพุธ
หรือวันพระฤหัสสบดีที่ผ่านมาเวลาก่อนเที่ยง

ทราบแต่ว่าทำงานเกี่ยวกับซ่อมเสาสัญญาณโทรศัพท์ครับ

คุณลูกค้าท่านนี้ถูกรางวัลจริงครับ
ทีนี้เวลาการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับ
คนที่ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลของเราจากนี้ไป
นอกจากจะไปพูดคุยกับเศรษฐีใหม่แล้วนะ
ต้องย้อนกลับไปถามคนขายด้วยทีนี้
ใช่ไปถามพ่อค้าแม่ค้าด้วย
จำได้ใช่ไหมว่าคนนี้เขาซื้อจริง

ค้าบอกเพิ่มเติมบอกคนนี้เป็นลูกค้าประจำ

ต่างมาเตรียมดีอกดีใจด้วยนะครับ
แล้วก็บอกว่าคุณศาสนัยเป็นคนใจบุญสุนทาน

ก็ยังเอาแมวไปรักษา

แล้วก็ควักกระเป๋าตัวเองหมดเป็นหมื่นเหมือนกัน
นะครับก็เป็นคนใจบุญสุนทาน

แต่เรายังไม่ตามเจอตัวของคนถูก สามสิบ ล้านนะ